สวยระดับจักรวาลนะคะสำหรับฟ้าใสปวีณสุดาเอาจริง
ฉันเชียร์หมดหน้าตักเลยนะเชียร์หมดใจเลยสำหรับมงสามมาแน่
ฟ้าสายงานแน่นทุกวันเลยค่ะด้วยความว่างานรุมนะคะ
หลายคนก็เริ่มเป็นห่วงเหมือนกันว่าเออตัวแทนสาวไทยของเรา
จะมีเวลาฟิตซ้อมร่างกายหรือเปล่านะคะด้วยความว่าแฟนนางงามเนี่ยคาดหวังไว้สูงมาก
จับตามองพัฒนาการของน้องทุกฝีก้าววันไหนรอดวันไหนพร่องวันไหนไม่สวย

ฟังแบบนี้ฟ้าสายจะกดดันตัวเองขนาดไหน

หนูเชื่อว่านะตอนนี้กองก็พยายามลองหลายลุค
จะได้ดูว่าเออลุคนี้มันเหมาะกับเราไหม
ทรงผมแบบนี้การแต่งหน้าแบบนี้ชุดแบบนี้
มันก็เหมือนช่วงนี้มันเป็นการทดลองหลายแบบมากกว่า
ในเดือนหน้าที่กำลังจะมาถึงค่ะ

แล้วก็จะโฟกัสการเทรนด์อื่นมากขึ้น
แล้วเดี๋ยว ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ
ฟ้าใสจะมีแฟนมิตติ้งครั้งแรก
กับแฟนคลับนางงามกว่าสี่ร้อยคนค่ะ
เจ้าตัวบอกมาว่าเดี๋ยวรอดูนะคะพี่

ที่จะมาจัดที่เมืองไทยอีกครั้งนี้นะคะ
ตกลงว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าข่าวลือค่ะ

ในการจัดประกวดนางงามโลกค่ะ พี่ปุ้ยนี่เขาเป็นผู้ช่วยพี่ตีนะคะ
พี่ตีแมชชิ่งไปฟังค่ะ
Miss Universe ครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้เงินมหาศาลมากนะคะ
รียมงานไม่ทันหรอกค่ะแล้วก็โอ้พี่เหนื่อยมากพี่ตีคงจะเป็นลมนะคะปีนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ใช่ไหมครับพอจะมี